ตอนนี้มาวนหนึ่งที่สอง
อยู่ยืนเนี่ย ขอค้น

มีรถรถมันจอดไหนมันจอดไปเลนกลางอะ ไปไหน
ไม่มีสิทธิ์ต่อรองรถที่ไหน ครับพี่
อันนี้คืออะไร ลูกกระสุนปืนครับผมกระสุนปืน

เอาโอเคกระสุนปืน โอ้โหกระสุนปืนมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันพร้อมเปรียบ เก้ามม
อะไรอะฮอนด้า ซ่อมอยู่ก็ไม่ได้
กสิกรไทยบางงัวครับกสิกรไทยบางงัว
เฮ้ยโอ้ยขึ้นลำไว้เลยเหรอ อ่า มีอาวุธปืน

อาวุธปืนครับ

ที่มันมี
ใช่ใช่ เสื้อสามสามชั้น